ส่วนที่พระรามสองมาอีกแล้วค่ะ วัยรุ่นวัยรุ่น อะไรมา
วัยรุ่นตีกันอีกแล้วทีนี้สองสี่รุมสอง
มีดที่เขาเอาไปฟันเนี่ยนะคะในขณะที่ฟันคู่อริคู่อริใส่หมวกกันน็อก
แล้วมีดเนี่ยมันไปติดอยู่ในหมวกกันน็อกเลย ใช่ คือฟันหัวเลยเหรอคะ
กะฟันหัวเลยคุณนึกภาพสิถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกโอ้โหจะขนาดไหน

เข้าใจหรือยังคะว่าหมวกกันน็อกสำคัญแค่
ไหนอะโอ้โหนี่ใช้คำว่าขออนุญาตจามได้ไหมคะ
จามเข้าไปที่หัวเลยนั่นน่ะ เพราะว่าความรุนแรงบวกกับอาวุธ
ใช้คำนี้ได้เพราะลักษณะมีดมันยาวมากนะ
คล้ายง้าวเลยนะคะสี่รุมสองค่ะเอามีดเนี่ย
ฟันเข้าไปที่หมวกกันน็อกแล้วมีดมีดมันคมมากอะนะคะ
ติดอยู่ที่หมวกกันน็อกเลยเนี่ยนะคะเอาให้คุณผู้ชมดูอีกคลิปค่ะ
เหยียบเลยนะ แบบกลางเลยนะเหยียบเลยนะ
คู่อริเขาหนีไป เออเอา ตีรถเขา พัง
รถเขาอีก เสื้อขาวนี่เป็นอะไรอะ
คึกมากเลยนะอ้าวหลังจากนั้น

จริงดีนะไม่ถอดหมวกเพราะว่ารักษณะการฟัน
เมื่อตอนที่เข้ากลางหมวกกันน็อกเขาอะ
น็อกนะคุณผู้ชมแบะเรื่องใหญ่
ทีมข่าวของเราไปสอบถามสองวัยรุ่นที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ย
เขาบอกว่าบ่ายสามเมื่อวานนี้ไปซื้อเสื้อกับเพื่อนในซอยท่าข้าม
ระหว่างทางขี่อยู่บนถนนท่าข้าม
ไปขี่สวนรถจักรยานยนต์สองคันที่มาทำร้ายเขาเนี่ยนะ
เขาบอกตะโกนท้าทายไป
เล่นไหมล่ะเล่นไหมล่ะแล้วก็ชูนิ้วกลางมา
เขาก็เลยเอ้าไม่รู้จักกันทำไมมาทักกันแบบนี้
เขาก็เลยชูนิ้วกลางกลับแล้วก็ตะโกนด่ากลับไปด้วยเท่านั้นแหละค่ะ
ตามมาเลยจนมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันตามคลิปเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะเข้าใจผิดจำหน้าผิดหรือเปล่าว่าเป็นคู่อริ
ก็เลยเกิดการตะโกนท้าทายกันตั้งแต่ตอนแรก
เขาเล่าว่าก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะมารุมทำร้าย
เขาพยายามบอกว่าเขาไม่เล่นด้วยนะไม่เอานะ
เพราะวันนี้ตั้งใจมาซื้อของไม่ได้อยากมีเรื่องกับใคร
แต่อีกฝั่งไม่น่าจะยอมฟังค่ะเพราะกระหน่ำฟันเข้ามาที่ตัวเขาเองและเพื่อนด้วย
ล่าสุดนะคะชุดสืบสวนสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ได้สามค่ะแล้วก็เป็นของกลางด้วย
ก็คือรถจักรยานยนต์คันที่ขี่มาก่อเหตุนั่นแหละ
ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวแล้วจะนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
นอกจากนี้ยังเหลืออีกหนึ่งนะคะตำรวจรอขยายผลค่ะ